คุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโมกันบ้างนะครับ
เพราะว่าถือว่าผ่านมาสองเดือนอีกสองวันที่คุณตังโมเสียชีวิตไปนะฮะ
เพราะว่าล่าสุดมีการลงภาพแบบนี้
ว่าคุณแตงโมเล่นเซิร์ฟสเก็ตอยู่นะครับ
แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปก็จะมีภาพที่คุณเบิร์ต
ได้โพสต์ภาพของสาวแตงโมเข้ารับปริญญา
ช่อดอกไม้แล้วก็กอดกันกับคุณเบิร์ตนะครับ
กับข้อความถึงสาวแตงโมบอกว่าเก่งมากเลยนะจ๊ะ
คุณนายของฉันท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟน
ที่เข้ามาส่งอิโมจิภาพหัวใจสีแดงให้กับคุณเบิร์ตอย่างมากมายนะครับ
นี่คือความเคลื่อนไหวของคุณเบิร์ตล่าสุดนี้นะฮะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทางคุณแม่พนิดาแน่นอน
ว่าวันนี้คุณแม่พนิดาจะเดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ในการรับฟังการแถลงสรุปสำนวนคดีของทางตำรวจด้วยนะฮะ
แล้วก็คุณแม่เคยให้สัมภาษณ์ไว้อยู่แล้วว่าคุณแม่พอใจในเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ทีนี้มันมีประเด็นดราม่าออกมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหนึ่ง
ก็คือเรื่องของการที่คุณโมเสนอจะทำอะไรนะสารคดีประวัติของคุณแตงโม

และอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องที่เกี่ยวกับคุณเบิร์ต
ว่าคุณแม่ได้สั่งให้ฝ่ายชายคือสั่งให้คุณเบิร์ตเลิกยุ่งกับแตงโม
แล้วก็เกาะกระแสแตงโมจนก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์
เผ็ดร้อนในหมู่ชาวเน็ตนะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราติดต่อพูดคุยกับคุณแม่พนิดานะครับ
ให้สัมภาษณ์กับเราบอกว่าคุณแม่ไม่เคยคุยกับเบิร์ตเรื่องแบบนี้
ดังนั้นสิ่งที่เป็นข่าวออกไปเป็นดราม่าออกไป
ว่าแม่ไปสั่งให้เบิร์ตเลิกสนใจแตงโมได้แล้ว

ถ้ามากกว่านี้จะถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ผู้ตายนั้น
ไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะฟังเสียงคุณแม่หน่อยนะครับ
อยากจะรู้ว่าเขียนเพื่อจุดประสงค์อะไร เขียนทำไมให้ให้มันเสียอารมณ์ อยากเจอตัวเหมือนกันไอ้คนเขียนเนี่ย จริง ๆ แล้วมัน ครับ

เขาแล้วจะสั่งสอนเขาไม่ฟ้องจะสั่งสอนอบรมเขาว่าถ้า
ถ้าคุณถ้าคุณยังมีชีวิตเป็นนักข่าวแบบนี้

บันแบบนี้เนี่ยนะ คุณไปกระโดดน้ำตายดีกว่า

ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่คุณโมอันมีนา

จะทำสารคดีประวัติคุณแตงโมดีไหม
คุณแม่บอกว่าอย่าทำเลยนะครับ
อยากให้คุณแตงโมเขาไปสู่ความสงบสุขนะครับ

แล้วก็ยังคงที่จะห่วงใยคุณแตงโมก็พอแล้วนะครับ

ก็คือคุณแอนนาเพื่อนสนิทของคุณแตงโมนะฮะ

เกี่ยวกับประเด็นเรื่องกรณีที่คุณแม่

คุณแม่มักจะชมฝ่ายชายให้ฟังอยู่บ่อย
ล่าสุดก็มีการชมคุณเบิร์ตให้ฟังเหมือนกัน
เรื่องของความดีความเอาใจใส่ที่มีให้กับแตงโม
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่ากระแสข่าวที่เกิดขึ้นนั้น
น่าจะเป็นการเข้าใจผิดนั่นเองนะครับ

คุณแอนนามีความเสี่ยงในการติดโควิด
สิบเก้า เพราะวันนี้หลายคนบอกคุณแอนนา ใช่ค่ะ
จะไปฟังการแถลงที่ภูทรภาคหนึ่งหรือไม่

คุณฮิปโปออกมาบอกว่าตอนนี้เธอติดโควิดนะคะ

นี่คือความเคลื่อนไหวรอบข้างของคดีคุณแตงโมนะครับ